แล้วถูกเยอะมากเลยอย่าทำเป็นเล่นไปนะฮะ

รวมสิบแปดใบ
และยังถูกรางวัลเลขท้ายศูนย์สี่หนึ่งอีกหนึ่งใบ
รวมแล้วพี่อ๋อมรับไปแบบสวยนะคะโอ้โหแม่
คนถูกก็ถูกบ่อยเนอะ แล้ว
และภาพลายเส้นของน้องจอมทัพลูก

อ๋อมเป็นศูนย์เก้าเหมือนกัน

โอ๊ยรับไปสี่หมื่นบาท
จากพี่อ๋อมครับมาดูคุณอิมเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ครับ
นี่ก็ถูกต่อเนื่องเลยนะคุณอิมเนี่ย
งวดนี้ก็กว่าลอตเตอรี่เลขหนึ่งศูนย์เก้าครับตามพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่
ที่คุณอิมเนี่ยเขาสร้างที่สถานปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่

อันนี้หกสิบสี่ใบพี่ปุ้ย หกสิบสี่ใบเท่าไหร่คะเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน

นี่คุณอิมฟาดไปแสนสอง
มีใครให้เยอะมากกว่านี้ไหมดาราที่ถูกงวดนี้
ไปหาซื้อที่ไหนมาเนี่ยถึงได้เยอะขนาดนี้
ใช้คำว่ากวาดเลยนะคะกวาดซื้อเลยอะ
ดูพ่อน้ำสองหน่อยพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยงวดนี้
ยิ้มออกไหมจ๊ะ ยิ้มออกค่ะ
ได้รางวัลเลขหน้าเจ็ดเจ็ดแปดมาสี่ใบ
แล้วก็รางวัลเลขท้ายสามสองห้าอีกสองใบ
เออก่อนหน้านี้เขาก็พูดอยู่นะ
ว่าให้ดูเลขหน้าเขาบ้างที่เขาโชว์ลอตเตอรี่
ใช่นี่แหละค่ะถูกรางวัลเลขหน้า
ได้รับเงินไปรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน บาท
แล้วอะไรล่ะคะขอบคุณน้องเนรเดี่ยว
และน้องเนรพีที่ให้พรสาธุได้เลขมาจากเนร
โอ้โหเนรนำโชค พี่น้ำสองนะพ่อน้ำสองนะ ค่ะ
พี่มัมลาคนอีกครับคนนี้ก็เดินหน้าทำสถิติ
ทุบสถิติต่อเนื่องสิบแปดงวดติดต่อกันแล้วคุณผู้ชม
แปดงวด พี่มัมครับงวดนี้ถูกเลขท้ายศูนย์เก้าแต่ประมาณนึงไม่ได้เยอะมากเจ็ดใบครับ
ได้เงินไปหมื่นสี่นะ เยอะอยู่ หมื่นสี่ก็เยอะนะ ครับ
ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ หมื่นสี่พัน เอาไปเถอะ นะคะแต่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลย
พี่ฮายอภพรเขาซื้อลอตเตอรี่ไหนล่ะใส่ถุงแบบเนี้ยโอ้โหพี่ฮายโบไหมเนี่ยงวดเนี้ย
พี่ฮายบอกว่าหุ้นซื้อกับเพื่อน พี่ฮายตรวจรางวัลแล้วก็ปรากฏพบว่า ถูกจ้าถูกรางวัลเลขหน้านะคะ
แล้วก็ห้าหนึ่งแปดรวมยี่สิบห้าใบแล้วก็ ถูกรางวัลเลขท้ายศูนย์สี่หนึ่งอีกเก้าใบ โอ้โฮ
รางวัลเลขท้ายสองตัวอีกห้าใบก็คือเลขศูนย์เก้านะคะได้เท่าไหร่ล่ะคะ
อย่าต้องให้พูดเลยโบไหมฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ สามนะ สาม
ตัวห้าใบก็แสนหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยห้าห้าห้าห้าเนี่ยแสนหนึ่ง
แล้วก็อันนี้อีก สามหมื่นหกแสนหนึ่งก็เป็นสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นทั้งหมดสี่
ลงทุนไป ก็ได้กำไรมาประมาณสามหมื่นกว่าบาท

อนค่ะ โอเค ถ้าเรายังถูกอย่างนี้ เราก็จะลงทุนกันต่อไป หักลบคูณหารแล้ว เราก็ยังได้กำไรคนละประมาณ เกือบเกือบสองหมื่น

ไม่โบ กำไรเกือบสองหมื่น

นายบอกไว้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องลงทุนกันต่อไป
ทุนกันต่อแสดงว่าเพื่อนเนี่ยดวงโอเคนะคะดวงสมพงษ์กันนะคะ
ปิดท้ายไอดอลด้านตัวเลขเจนุกบารมีมหาเห็งดูหน่อยเจนุกแกให้เลขอะไรอะ
แล้วก็บอกว่างวดนี้แกชอบเลขศูนย์มากเนี่ยดูสิ

เท่านั้นแหละค่ะเข้าตรงเลยเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้าจ้ะแม่นะคะ
แกก็ถูกไปด้วยนะคะเต็มตรง
ชอบพูดกันไงใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ ผ่าน ยังไงล่ะยังไง
ผ่านไป เราก็ผ่านไปเลยแล้วก็ไม่ถูกด้วย
โอ้ดาราหลายคนนี่มักจะถูกติดต่อกันนะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรางวัลแบบรางวัลเลขท้าย